พ่อตาของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมาเข้าฝันบอกว่าฝังสมบัติเอาไว้นะ
แกก็บอกให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกแล้วก็เดินไปสักเจ็ดแปดเก้า

ครับเหมือนไฟดูดเหมือนไฟช็อต เป็นวัตถุโบราณ ก็ เป็น ทอง เห็นอะไร สามร้อย สิบสี่ ชิ้น
เป็นทองพุ่งใส่ตาคุณเลยเหรอ โอ้โห โอ้ นี่
ขบวนเกวียนห้าสิบเล่มเกวียนบรรทุกสังฆเวสีมาล้มตายตรงนี้

มารวมกับของเก่าซึ่งฝังไว้พันสองพันปีก็เลยศักดิ์สิทธิ์
สาธุสาธุสาธุ ประกอบ สัมมาชีพทุกอย่างจะเดิน

ก็ทั้งหินทั้งดินก็ไปใส่ในกระถางทูบก็ได้หรือจะไว้บนหิ้งพระก็ได้

ฏิหารย์ของหินดินทรายที่เอามาจากก้นบ่อมีอะไรเกิดขึ้นบ้างฮะ
คือเขามาบนเขาก็ไปเอ่ยเลย ปู่เทพบุญย่าเทพทรัพย์พญาเกตแม่ยายโน

แล้วชีวิตก็ดีขึ้น ถูกสามสิบล้าน
อะไร